ไหนก็พูดเรื่องลูกแล้วมาอีกคนดีกว่าค่ะ
คนนี้เหอลูกจัดประหลัดไม่ต้องบอกเลยนะคะ
สำหรับพี่บีมกวีนั่นเองบอกเลยว่าลูกแฝดใช่ไหม
โอ้โหเป็นคุณพ่อทั้งทีมาปุ๊บสองเลยจ้า
ดีด้ามากเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่บีมบอกเลย
ลุ้นเพศลูกทั้งสองคนนะที่อยู่ในท้องภรรยา
ตอนนี้ไม่รู้นะว่าเบบีเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายพยายาม
พยายามมาหลายปีนะคะของพี่บีมเนี่ยกว่าจะติดน้องมา
งานนี้พี่บีมจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ส่วนเพื่อนซีร่วมวงอย่างแดนวรเวทออกตัวบอกเลย

ไปฟังทั้งหมดจากแดนบีมเลยจ้า

ดีใจครับก็ลุ้นมาระยะหนึ่งแล้ว

แต่ว่าฝากติดตาม พวกเราไปอีกทีเราก็แจ้งทางช่องทางเราแล้วกันนะ ค่ะแหม นี่คือเราโตทันเขามาก
เลยนะ นี่เป็นขวัญใจของดิฉันตอนดิฉันมอต้นนั่งพับดาวกระดาษพับหัวใจพับนกเออให้ ดี ทู บี ส่งมาที่ อาร์ เอส ไม่อยากจะพูดรู้สึก โอ้โหเมาไป